การประชุมของมหาเทระสมาคมได้เสร็จสิ้นลงแล้ว

ซึ่งต่อจากนี้จะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน

ติดตามการรายงานสดจากคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
การประชุมของมหาเถระสมาคมในวันนี้
เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
ขณะที่รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาก็ออกมายืนยันครับ

นายชยพงษ์พงศรีดารองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เปิดเผยว่าการประชุมของมหาเถรสมาคมในวันนี้

ไม่มีการหารือในเรื่องของเสนอการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
แต่หากทางมหาเทราสมาคมจะมีการหารือในประเด็นนี้
ก็จะมีการหยิบยกขึ้นมาเพื่อหารือกันเป็นวาระพิเศษ
ขณะที่กระแสที่มีกลุ่มยื่นหนังสือต่อต้าน
การคัดค้านการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ

ระบุว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ตามระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งทางสำนักงานพระพุทธศาสนาก็พร้อมที่จะรับเรื่องนี้ไว้เช่นกัน
นะครับเท่าที่ผมได้ตรวจสอบดูแล้ว

ไปมีการนำเสนอเรื่องของวาระเกี่ยวกับของการเสนอนามของสมเด็จพระสังฆราชนะครับทีนี้ในในกรณีที่มีผู้มาเรียกร้องว่าให้ชะลอไปก่อนนั้นนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเอาเหตุผลอะไรนะครับมาเรียกร้องให้มีการชะลอในตรงนี้เพราะว่าธรรมเนียมปฏิบัติจารีตปฏิบัติกฎหมายมันก็มีมีมีแนวทางมีอะไรไว้อยู่แล้วแต่ก็เป็นสิทธินะเป็นสิทธิที่ทุกคนจะจะเรียก สำหรับการ
ประชุมของคณะกรรมการมหาเถรสมาคมในวันนี้นะครับใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ซึ่งขณะนี้ทางพระสงฆ์บางส่วนได้ทยอยเดินทางออกจากห้องประชุมเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับการประชุมในวันนี้ครับทางพระสงฆ์ก็ได้ทยอยเดินทางออกจากห้องพักเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งคาดว่าจะมีการแถลงข่าวให้ทราบอีกรอบหนึ่ง สุดปรีดามหายศรายงานสดจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมครับ